เพราะว่า ปีที่แล้วซีซั่นก่อนนู้นก็

จากฤดูการก่อนหน้านั้นคือเล่นดี
ใช่ใช่ใช่เล่นดีมาก

แต่ว่าจะบอกว่าอาจจะบอกก่อนว่าจริง

ขึ้นมาแบบ เออมีแต้มมากกว่าโซนตกชั้นมากกว่าพอสมควรแล้ว

แต้มอยู่โซนแบบ แถวสีแดงอะ อ่า
เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้บอลเตะกันที
เราก็ยังไม่รู้ว่าตอนที่ปล่อย อี พี นี้ไป
ลีดอาจจะแบบ ทีนี้ที่เรากำลังอัดอยู่ก็คือเมื่อเช้า
ใช่ยังไม่ได้ดูไฮไลท์

ไม่ได้ดูเหมือนกันก็เห็นเห็นแชร์กันหน้าเต็มฟีด Facebook ก็ตกใจอยู่
อันนี้ผมเปิดตารางให้ดูก็คือลีสเตะไปแล้วสิบเจ็ดเกม มีสิบหกแต้ม
ก็มากกว่าทีมอันดับสิบแปดที่เป็นโซนตกชั้นก็คือ เบอร์ลี่อยู่ห้า แต้ม อืม
อ่าโอเคตอนนี้เป็นอยู่สิบเจ็ดอันดับสิบเจ็ด

แล้วมันยังไงมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวที่เราจะคุยวันนี้บ้างพี่บอย
จริงอันนี้มันเป็นคำศัพท์ในภาษาอังกฤษ
ก็คือว่าเวลาที่มีทีมที่ขึ้นจากลิกรอง ถ้าอย่างพรีเมียร์ลีกก็อยู่บนสุด อืม
อ่า ของพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็ด้วยความที่คนไทยดูพรีเมียร์ลีกเยอะ
ก็ ขอพูดถึงแค่พรีเมียร์ลีกละกันนะครับ เขาเรียกว่าทีมที่มาแรง
ตอนที่เป็นทีมน้องใหม่จากลีกรอง แล้วทำผลงานติดลมบนโน่นนี่นั่น

ฤดูการแรกขึ้นมานี่คือแบบโอ้โหพีคจัด

แล้วก็พอพออีกอีกฤดูการต่อมาก็ตกชั้นซะงั้น

episode นี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ

เคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้อยู่เรื่อยไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา

แต่เกิดขึ้นพอให้เห็นอยู่บ้าง

พอให้เรียกว่าเป็นอาถรรพ์ได้ถูกต้องครับ

ประมาณปีสองพันฤดูกาลสองพันถึงสอง

แล้วก็ขึ้นมา ทะยานจนได้ที่ห้าครับ

อืมแต่ปีต่อมาก็คือตกชั้น

โอ้โหมันจะสุดยอดเลยนะ

ก็ ชะตากรรมก็ไม่ต่างกันก็คือตกชั้นในฤดูกาลต่อมา

ใช่ ใช่เออ แล้วแล้ว ฤดูกาลต่อไปเขาเป็นไงพี่จำไม่ได้

ไม่จำไม่ได้แต่ว่าผลงานแย่ลง

เออใครมีใครแบบนี้ลองเสิร์ชข้อมูลดู
จำไม่ได้เหมือนกันแต่แต่รู้แน่ๆคือผลงานเนี่ยแย่ลง

คือมันจะพีคมากขึ้นมาเป็นแชมป์แล้วแชมป์เก่าตกชั้นเนี่ย

แล้วก็ขึ้นมาเป็นแชมป์แล้วก็ผลงานตกลงไป
เดี๋ยวเราก็ค่อยพูดกันแล้วกัน นะครับ
เกิดขึ้นกับ เอ่อ อะไรนะ

เราต้องมาดูกันท้ายรุ่นการอีกทีหนึ่ง

แต่ว่าคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ทำนองนี้ครับ
เขาก็ออกมาเล่าให้ฟังครับ

ห่วงเวลาที่มีเวลาประสบการณ์ใกล้เคียงกับ
เขาบอกว่าในห่วงเวลานั้นเนี่ย

ตระหนกตกใจอยู่ภายในทีมพอสมควร
คุณจะเจอแต่ความไม่สนุกสนานในอยู่ในทีมเลย

แล้วก็ ถ้าคุณอยู่ในลิลองลอง
ถ้าคุณอยู่ลีกทูหรือลีกวัน
เกมนี้คุณทำผลงานไม่ดี
ต่อไปคุณมีโอกาสที่จะแก้ตัวได้

ทันทีที่คุณแพ้ในเกมเนี้ย

เพราะบางทีคู่แข่งทีมต่อไปของคุณ
บรรยากาศมันก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกอะไรเนี่ยครับ คือมันมัน
มีมันมีเจ้าถิ่นอยู่อะว่างั้นเถอะ ใช่
คือมัน ไม่มีหลักประกันไม่มีหลักยึด เออ
เฮ้ยไอ้ทีมเนี้ยเรามีโอกาสชนะเว้ย

เออ จะเอาชนะได้หรือเปล่า
แล้วนะและทีมกลางตารางเกือบอีกเกือบสิบทีมอะ ใช่
ซึ่งกลางตารางเนี่ยที่เขาอยู่กันเป็นประจำเนี่ย เออ เอเวอร์ตันเนี่ย
มีโอกาสเหนือกว่าใช่ อ่ามันมันมัน
มันด้วยบรรยัตยางเนาะมันชัดเจนอยู่แล้วว่า
ซึ่งมีเป็นสิบทีมเวสแฮม เอ๊ะโอ้โหเจอแต่ละทีมคือ เออ ใช่

ใช้คำนี้ใช้คำนี้ได้พักหายใจหายคอ ใช่
มันก็การแพ้หนึ่งนัดมันคือแบบเออมันเข้าใจสิ่งที่เขาพูดเลย
ผมว่าผลลัพธ์ ถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
บางทีเผลอๆอาจจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
ใช่คือด้วยเราเราไม่ได้บอกว่าทีมใหญ่ต้องชนะเสมอ
มันก็มีคลิกอยู่บ่อยที่เราเห็นแต่ว่า

คือด้วยชื่อเราว่ามันแบบ เข้าใจเลย
แล้วมันมันก็ มันก็เป็นเรื่องยากอีกถ้าเกิดไม่ชนะเนี่ย อืม
บรรยากาศมันก็ยิ่งน่า แย่ลงกว่าเดิม
มีความขมขืนแบบทุกอย่างมันจะวนหลูบกลับมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือสามแต้มแม่งสำคัญมาก ใช่จริงจริงครับจริงครับ
แล้วทีมของเราจะชนะได้เมื่อไหร่
นั่นแหละครับมันคือถ้าไม่ชนะเนี่ย
ทุกอย่างมันจะแบบยิ่งเหมือนกับ ดินพอกหางหมูอะ เออครับ อืม

มันเป็นลีกที่มีความโหดร้าย

ชนิดที่ว่าคุณอาจจะไม่ทันสังเกต
แต่ว่ามันไม่มีที่ว่างให้กับผู้แพ้จริง อืม
ที่เคยอยู่ในพรีเมอร์ลีกกับทีมที่อยู่โซนท้ายตาราง

ต่อมาก็คือความยากของทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาครับ
แล้วทำผลงานได้ดีในฤดูกาลแรกก็คือ
เรื่องของการเสริมทัพปรับแต่งทีม
เรื่องนี้มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับว่า
การเสริมทีมแบบไหนที่จะทำให้ทีมเนี่ย
อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้ต่อไปอย่างต่อเนื่อง อืม
มันไม่มีตัวเลขตายตัวมันไม่มีสูตรตายตัวแน่นอน
หลังจากที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเสร็จปั๊บ
รูปการถัดมาเขาไม่ได้มีการเสริมทัพปรับแต่งทีมแบบ
นัยสำคัญอะ แม้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสที่จะซื้อตัว อืม
ซีดินซีดานหรือคริสโตฟดูการีที่เราเคยเล่าใน episode ที่สิบเอ็ดเนาะ
ก็ ทีมไม่ได้ซื้อแต่ทีมผลงานก็ตกลง
มันก็ไม่มีเหมือนที่ผมบอกก็คือมันไม่มีอะไรที่มันชัดเจนได้

ซึ่งไม่ใช่ว่าแปลว่าเราเสริมแล้วคนอื่นจะไม่เสริมอีก

คืออันนี้มันก็หมายความว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องของ
เอ่อ เหมือนที่พี่ตาพูดบอกก็ถูกก็คือ
ทีมเราไม่เสริมแต่ทีมอื่นเสริมอย่างเงี้ย เออ อ่า
ซึ่งเอาจริงมันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คิดไปเล่นว่า
พอเราไม่เสริมแปลว่าอาวุธเราเหมือนเดิม

เรื่องของการจับทางก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็น อืมนะครับอ่า นะ
คราวนี้ขอมาพูดถึงทีมที่เราเกริ่นไปตอนต้น อ่า
ก็คือ จบซีซั่นเนี่ย พวกเขาได้ไปยูฟ่าคัพ อืม
ซึ่งเป็น ปัจจุบันก็คือยูโรปาลีกเนาะ อืมนะครับ อ่าอ่า
เขาก็มีการเสริมทัพมีการดึงนักเตะต่างชาติ
โน่นนี่นั่นคนแต่ละคนเข้ามาร่วมทีมมีชื่อของ

หรือว่าอันนี้ก็อ่านไม่ค่อยถูกแล้วเขาเป็นพวกปาโบคูนาโก้อันนี้เราไม่ค่อยรู้จักแล้ว

แล้วก็เริ่มมีตัวต่างชาติเข้ามาทุกอย่างมันเริ่มไม่ลงล็อกแล้ว นะครับ
คนนี้ยิงไปสิบเก้าประตูในฤดูกาลที่ได้อันดับห้า อืม
เขาก็ เอ่อ เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นของวันที่
ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงที่มาจากนักเตะที่มาจากทั่วทุกมุมโลก ว่ากันอย่างนี้ อืม
ทำให้ทีมมันไม่เหมือนเดิมนะครับ

คือเขาก็เขาก็ยอมรับว่าเรื่องของเคมีเนี่ย

ซึ่งก็ส่งผลต่อทีมในแง่ลบ นะครับ
ทำให้เรื่องของการทำงานบางอย่างก็ไม่เหมือนเดิม
แต่อีกปัญหาหนึ่งคือเป็นสิ่งที่พี่ตาพูดมาเมื่อกี้เลย
ก็คือเรื่องของการถูกจับทางได้
ว่าเขาเล่นฟุตบอลแบบไหน อืมนะครับ อ่าโอเค ซึ่ง
มันไม่ได้มีอาวุธ ที่จะคอยปรับเปลี่ยนเมื่อโดนจับทางได้มากนัก
คืออย่างตัวที่ย้ายมาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ย้ายมาค่าตัวแพงอะไรมากนะเอาจริง

ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไหมล่ะ อืม

ใช่ไหมอันนี้ถือว่าครอบคลุม ทั้ง ฤดูกาลที่ที่สวิตทำได้เลยนะชัดเจน

เพราะอย่าลืมว่าเราเจอกันแค่สองครั้ง

มันจะจับทางกันได้แค่แป๊บเดียวแหละ
จริงๆมันมีอีกวิธีนึงคือลอกแผนจากคู่แข่ง

คืออย่างเอาเอาใช้ตัวอย่างซีซั่นเนี้ย
ผมเห็นว่ามิเคอิลอันโตนิโอ
ฟอร์มต้นฤดูกาลดีมาก
แล้วเหมือนเริ่มเสียเชิงในเกมที่เจอกับเซาแธมป์ตัน

เหมือนโดนประกบติดแน่นหนึบเลย อืมอืมอืม
ผลงานของอันโตนิโอโดยเฉพาะในแฟนตาซี

คะแนนเลยเริ่มแบบมาหลักหน่วยแล้วเริ่มมาหลักหน่วยแล้วนะ

มันก็เป็นเหมือนว่าไอ้แอนโตนิโอก็เริ่มถูกจับทางได้เหมือน กัน อ่า
หรือเปล่าด้วยวิธีการวางแท็กติก
ของผู้จัดการทีมที่เห็นแล้วว่าเฮ้ยแผนที่ซาแธมป์ตันเคยใช้กับอันโตนิโออะ
มันได้ผล อันเนี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ อืม มาคัส สจ๊วต อืมครับ
ก็บอกต่อไปว่าปัญหาของทีมที่กำลังเผชิญกับ สิ่งที่เรียกว่า
มันก็คล้ายๆกับสิ่งที่ดีวินดาฟเล่าอะครับคือ นัดนี้แพ้แล้ว
ต่อไปเจออะไรเนี่ยมันก็มันก็คือความสิ้นหวังอีกรูปแบบหนึ่ง
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าไปในทิศทางเดียวกันเนาะ เอ่อ สจ๊วตก็บอกว่า
ความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็ มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมเอง สตาฟโค้ช แล้วก็ผู้เล่นด้วยกัน อ่า อืม
คือทุกอย่างเป็นประกอบขึ้นมาด้วยเคมีที่บอกไปนั่นแหละ
มันทำให้เกิดเคมี ใช่คือมันเป็นพันธะเล็กเล็กเนอะ
แบบเชื่อม กันแบบ เป็นเหมือนเรียกอะไรดีล่ะ เป็นเหมือน อืม
กลไกอะแล้วมันคือส่วนประกอบบนเฟือง เฟืองเฟือง
แต่ละตัวที่มันมันทำหน้าที่อะ อืม ครับผม เขาก็บอกว่า
อะไรก็ตามที่มันเคยทำสำเร็จในก่อนหน้านี้ คราวเนี้ย
ผลลัพธ์มันก็จะเริ่มต่าง เออ เขาเนี่ย อ่ามัน มันไม่ได้อย่างที่หวัง
สิ่งที่หายไปก็คือเรื่องของกำลังใจคำถามคือ
แล้วจะรักษากำลังใจขวัญกำลังใจภายในทีม
รักษายังไง เพราะทีมแพ้เรื่อยเรื่อยอะ อืม
ยังไงสปีริตก็เสียอืมอืมมันมันเกิดขึ้นแน่นอนเออจริง
อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลยครับอย่างซ่อมตันเนี่ย อืม
พักหลังเนี่ยแม้ว่าจะมีเกมที่ ที่เสมอแต่ เป็นการเสมอที่ถูกยิงท้ายเกม อืม
เช่นเกมเจอไบรตัน การถูกตีเสมอโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ย อ่าอ่า อืม
มันมันมันเริ่มส่งผลต่อสปิริตในทีมค่อนข้าง เยอะเ พราะตอนนี้ถ้าดูจาก โอ เคโ อเค
ถ้าดูจากข่าวของฟรอนตันนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของสปิริตโผล่ขึ้นมาแล้ว
อืม อืมเริ่มถูกตั้งคำถามเยอะเรื่องของ เอ่อ แมคคาที่
เริ่มเสียประตูง่ายเกินไปอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มถูกถูกโจมตี
ทั้งที่ตอนช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยทำผลงานค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นต้นนะครับ มันมันเรียกได้ว่ามันเป็นจะใช้คำว่าอะไรเดียว
มันก็เป็นสัจธรรมอะคือเมื่อเมื่อผลงานดี
มันก็มีแต่คำชื่นชมให้กันแต่เมื่อเมื่อพอผลงานมันดรอปลง
มันก็อ่าบางคนก็อาจจะแค่ติ เพื่อจะเพื่อจะก่ออ่า อืม
ติเพื่อกรอบกระตุ้นแต่บางครั้งมันก็จะมีการหาแพ้ อ่า ใช่
ทีนี้พอมันหาแพ้เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ทีม สปิริตของทีมมีปัญหา
นั่นคือปัญหาใหญ่เลยครับก็คือเวลาที่ทีมที่อยู่ในพื้นที่สีแดง
เนาะพื้นที่ตกชั้นเนี่ย สิ่งที่มันอาจเกิดขึ้นได้ก็คือ
การแบ่งพรรคแบ่งพวกภายในทีมนี่แหละเหมือนที่พี่ตะเล่าเมื่อกี้เลย
เลยครับคือถ้ามันมีมวลสารของความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ย อืม
มันก็ลำบาก พี่ตาบอกพูดถูกเลยคือเริ่มหาแพ้เฮ้ย ใช่
มึงเป็นแพะเว้ย คือคนทำผิดเว้ย คือมันเริ่มเออ
คือกูไม่ได้ผิด เราเราเราไม่ได้บอกว่าการหาแพะเป็นคนไม่ดีนะ เออ
แต่เราลองนึกถึงจริงว่าเมื่อมันมันมีปัญหา เราจะมองตัวเอง
ก่อนเนาะธรรมชาติมนุษย์ปกติทุกคนก็คือกูทำอะไรผิดวะ ซึ่ง
เมื่อที่เราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดมันจะหาทันทีว่า
แล้วใครผิดวะแล้วมันจะไปเจอคือปกติมันไม่เจอหรอก
แต่พอมันเห็นว่าตัวเองไม่ผิดแม่งเริ่มมองหาแล้ว
แล้วใครผิดวะใครมันทำให้ทีมดรอปลงอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องปกติ อืมเพียงแต่ว่าเรื่องของปัญหาเนี้ยผม
ผมยังไม่เห็นกับ นะ อ่า อย่างเท่าที่ดูนะยังไม่เห็น
แต่ว่าถ้าใครที่เป็นแฟนลีฟแล้วฟังอยู่แล้วบอกว่าไม่ใช่เอ้ย
บอกผมได้เพราะว่า เราเรา ไม่ได้ดู เราก็ไม่ได้ดูลีดทุกเกม เออเออ เราก็อยาก รู้เหมือนกัน
เราก็เลยเราดูแค่เกมที่มันไม่ชนกับทีมที่เรา
คราวนี้มาเป็นประสบการณ์ของคนต่อมาครับคือเดฟคิดสันครับ
อืม เดฟคิดสันก็เป็นนักเตะที่เคยค้าแข้งให้กับ
สองพันสามถึงสองพันแปด ก็คืออยู่ โอ้ห้าหกปีอยู่
ตั้งแต่ลีกลอง มาถึงพรีเมียร์ลีกเลย อืม เขาได้แชร์ประสบการณ์ครับ
ว่า เอ่อ เรดดิ้งก็เป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานในฤดู
การแรกบนพรีเมียร์ลีกได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตกชั้น แต่
พอตกชั้นเนี่ยเขาก็ มีประสบการณ์ ตามที่เราเล่าไป
เมื่อกี้เลยก็คือว่า พอทีมเรดดิ้งเริ่มเล่นแย่เนี่ย
ครับ ก็ มันก็เริ่มหาข้อแก้ตัวแล้วครับ อืมเริ่มหาข้อ อ่า
แก้ตัวแล้ว อืม คราวนี้ในสนามก็จะเกิดข้อผิดพลาด
มากขึ้น เพราะด้วย สภาพจิตใจด้วย ผลงานภายใน อืม อ่า
ทีมหรือแบบความรู้สึกที่แบบมีอคติบางอย่างที่มัน
ก่อขึ้นมาในตัวแล้วไปอยู่ในสนามอย่างเงี้ยครับ
มันก็ค่อยเผยออกมาแล้วก็กลายเป็นจุดอ่อนของทีม อืม
คราวนี้ครับมันก็จะเริ่มเกิดเหตุการณ์ว่าเฮ้ยแบบ
เชื่อมึงแม่งเล่นไม่ดีว่ะ มันต้องมีการด่ามีอะไร
กันบ้างแหละอ่า นั่นแหละครับเขาก็เขาก็บอกว่าจริงๆอะเรดดิ้ง
ชุดนั้นอะมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง อืม
แล้วก็ปัญหาสำคัญก็คือว่าบรรดาคนที่ชี้อะครับเขาก็
ไม่ได้มองที่ตัวเอง เหมือนมันเหมือนคำที่พระบอกอืม
ใช่ไหมว่าแบบเวลาที่เราชี้ใส่ใครอะไอ้สี่นิ้ว
มันมาหาตัวเรา ใช่ไหม อันเนี้ยมันก็คล้ายๆกับที่ อ่าอ่า ใช่
เดฟคิดซันเขาพูดนะครับอืม อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อืม
เจอเมื่อซีซั่นก่อนโน้นนะครับก็คือเป็น factor ที่ค่อนข้างจะแตกต่างไปจาก
เรดดิ้ง อิปสวิช อืมพอสมควร เพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่มีโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องอืม
อะครับ อืมมันมันดูแบบเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างเป็น อ๋อโอเค
มาก่อนอะ เออในยุคสมัยของเราอะครับก็คือว่ามันเป็นโรคอุบัติอืม อืม
ใหม่นี่แหละแล้วก็มันส่งผลต่อการเตรียมทีมของเชฟฟิลยูเนเต็ด
มันมีความอ้องซึ่งแล้วแล้วอย่างที่บอกเชฟฟิลคือทีมเล็ก ระบบจัดการมันมันไม่ได้คล่องตัว เออ
มีปัญหาแน่นอน อืม อืม นะครับคือจริงมันมันก็มีเคยคนเคยมีคนพูดเหมือนกันว่าจริงๆอะตอนที่เกิดโควิดอะ มันทำให้ทีมใหญ่อะที่ที่แล้วกลับมาแข่งนะทำให้ทีมใหญ่ได้เปรียบ ซึ่งจริงอันนี้ อืม อืม
เราต้องไปดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอาจจะดูด้วยจากผลผลการแข่งขัน
ทำผลงานแบบ สปริงบอร์ด อะไรอย่างเงี้ย อืม นะครับ
เรื่องของการเตรียมทีมก็ทำได้แย่ลง อืม แล้วก็เรื่องของการพักฟื้นของผู้เล่น อืม
เรื่องของการปิดฤดูกาลที่มันมันไม่เหมือนเดิม
จากเดิมเนี่ยเราปิดฤดูการกันเดือนห้า แล้วก็ไปเริ่มจริงๆประมาณเดือนแปด อืม
อืม แต่เดือนเจ็ดเนี่ยเริ่มเข้าแคมป์แต่ไอ้ฤดูกาลที่มันมีโควิดที่เราต้องเบรกไปอะ
มันมันกลับมาเตะเร็วมากเหมือนมันพักแค่เดือนเศษๆใช่ไหมครับ
แล้วกลับมาเตะเนี่ยมันทำให้เรื่องของการฟื้นฟูร่างกายอะ
มันไม่ดี มันมันมีปัญหาแล้วก็ยิ่งมี
เหมือนที่พี่ตาพูดเลยครับว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมเล็ก
การเตรียมทีมเขาก็ยากกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม
ผมขอสรุปออกมาเป็นสี่ข้อ ก็คือหนึ่งรูปแบบการเล่นของพวกเขาถูกจับทางได้แล้ว
นี่เรื่องเรื่องเรื่องขั้นต้น ขั้นต้น ขั้นต้น สองสภาพจิตใจครับ
เมื่อทีมแพ้มากเกินไปก็ เริ่มไม่เห็นลู่ทางว่าจะชนะได้ยังไง อืม อ่า
นะครับอย่างที่สามตามมาเลยก็คือบรรยากาศของทีม
ที่จะเริ่มแย่ลงทีมเริ่มขาดความเป็น ยูนิตี้ เริ่มขาดน้ำ เอ่อ น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เริ่มไม่เป็นทีมแล้วอืม เริ่มทุกอย่างเริ่มแย่ลงข้ออืม อ่า
แล้วก็มาเป็นข้อที่สี่ก็คืออันนี้เป็นข้อที่ผมแถมก็คือว่า เอ่อ
ความคาดหวัง เป็นเรื่องของความคาดหวัง
คือทีมพวกเนี้ยเห็นซีซั่นที่แล้วทำผลงานดีทุกอย่างก็จะถูกคาดหวังว่า อืม
จะต้องทำผลงานให้ดีไม่ต่ำไปกว่าเดิมเป็นต้น
ความกดดันต่าง ใช่ความกดดันความกดดันที่เกิดขึ้น
มันก็เกิดขึ้นได้หลายรูปแบบจากหลายคนเช่นผู้บริหาร
สื่อแฟนบอล ตัวเองผู้เล่นผู้จัดการทีม แม้กระทั่งตัวเอง
ก็กดดันตัวเองมันก็ ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย
เราต้องเค้น ให้ทีมทำผลงานให้ดีแต่ มันกลับทำไม่สำเร็จ อืม อ่า
จนกลายมาเป็นเรื่องของ ตามที่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม อืม
แล้วก็วนมาเป็นข้อที่สี่ ซึ่งจริงจริงอะ ข้อหนึ่งคือจุดเริ่มต้นนะ
ข้อสองข้อสามคือเหตุของข้อหนึ่งอีกที เนาะซึ่งพอมันเป็นอย่างเงี้ย อืม
จริงมันมันมันแก้ง่ายมากแหละมันมันทำยากอยู่แล้ว
แต่ว่าจริงมันแค่แบบเฮ้ยเมื่อโดนจับทางได้ก็เปลี่ยนสิ
สภาพจิตใจอยู่ต้องโอเคเว้ย นั่นคือ ใช่ ความจริงมันยากกว่านั้น
คือจริงๆอย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด เมื่อเร็วๆนี้ก็คือโอเลกุน่าโซชา อืม
อ่าถูกต้อง ถามว่าถามในมุมผมนะโซชาเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งคนหนึ่งเลย
อืม แล้วก็ผม คือหลายคนชอบบอกว่าเออโซชาเล่นบอลไม่มีโซ
จริงบอลโซชามีทรงนะครับ บอลโซชามีทรงแล้วก็เป็นบอลที่ดี
เพียงแต่ว่าในฤดูการที่สามพอเขาเจอแรงกดดันมากขึ้น
เรื่องของ ผลการแข่งขันต้องดีขึ้นคุณมีซูเปอร์สตาร์เยอะขึ้น
คุณจะต้องทำผลงานให้ดีแล้วแต่ทุกอย่างมันกดดันตัวเองครับ
โซชาเลยไม่เป็นโซชาเหมือนกับซีซั่นแรกกับซีซั่น ที่สอง แล้วก็ อืมอืม
พอความกดดันมันมาครับเหมือนทุกอย่างมันมันมันบล็อกหมดเลยครับ อืม
มันเหมือนเวลาที่เป็นนักเขียนแล้วเขียนงานไม่ออก มันคือ dead block แบบ อ่าโอเค
เฮ้ยมันมืดมันมืดแปดด้านเลยอะ โซชาก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือน กัน อ่า อ่า อ่าอ่า
นึกออก คือเขาก็เลยคิดอะไรแปลกๆเช่นแบบการ เอากองหลังสาม อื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
เล่นแผนสามที่แบบไม่คุ้นอะมันกังมันน่ากังวลมากแล้วก็แบบ
เป็นเป็นเกมแรกในในฤดูกาลนี้
ที่แบบผมปิดตั้งแต่ครึ่งแรกอะ คือ
รู้เลยว่าแบบครึ่งหลังมึงไม่รอด ไม่รอดไม่รอดวันนั้น

ขอแค่นี้ โอเคโดนสี่ลูกโอเค

ลิเวอร์พูลรู้เลยว่าไม่ได้ผ่อนไม่อยากยิงแต่ว่าแบบคงเซฟแล้วล่ะคงเล่นแบบเซฟตัวเอง
เพราะจริงวันนั้นสิ่งที่เห็นคือมันจับทางลิเวอร์พูลไม่ถูกเลย
เออเลือกตัววางแท็กติกถูกต้องหมดบ้าบอ
แล้วก็ลาฟก็วางแผนไม่ดีด้วย เละแบบ ใช่ใช่ เอาจ
จริงนะนี่ฐานะกองเชียร์ลิเวอร์พูลเลย
ยังรู้สึกว่าการที่จะดักทางลิเวอร์ฟูลไม่ได้ยาก
แต่เจเก้นคล็อปก็มีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อย
นั่นคือสิ่งนั่นคือข้อดีของฤดูกาลนี้สำหรับลิเวอร์พูล อืม
คือเขาจะมีวิธีการแบบ เออวางแท็กติกประหลาดประหลาดอยู่
เอาออกเล็กไปเล่นกองหน้าบ้างล่ะ
แต่ไม่ work นะ แต่ไม่ work นะ แต่ไม่ คือแบบเอออะไรวะ
เหมือนเหมือนว่าต้องรีบเปลี่ยนตัวออกครึ่งหลังเลยอะ เออ อืม แต่
แต่คืออย่างที่เห็นคือเขากล้าลองลองแล้วเขาเปลี่ยน
แล้วเขาก็รู้เลยว่าแบบมัน work ไม่ work อะไรอย่างเงี้
ซึ่งความตลกคืออันนี้แหละ

ยากครับเอาจริงๆผมผมผมมองต่างนิดนึงนะ
จริงผมว่าคู่แข่งเขามองออก
แต่เขาเมื่อลงสนามจริงมันทำไม่ได้

คือผมผมเชื่อผมเชื่อโดยดุษฎีนะว่าแบบ
ทุกทีมรู้วิธีการแก้ปัญหากับการรับมือกับ
แต่บางทีเกรดนักเตะมันทำไม่ได้

คือถ้า ไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้นะถ้าเรา

เนี่ยไอ้สองแมทล่าสุดที่ชนะหนึ่งศูนย์อะ

เออเป็นกัปตันด้วย

นะครับก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับ
อ่า แหม อืม

คนดูก็รู้ว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูล

น่าจะแบบคือเกลียดมากเลย ก็ลองมาดูว่าเขาจะเป็นใครเออ
ซึ่งพอบอกเบอร์ยี่สิบ

เบอร์ยี่สิบผมใบ้อีกนิดนึงไหมให้แบบ คนรู้เลย อะ อะ

คนนี้ปีเก้าแปดอะดังที่สุดในโลกแล้ว อืม

เนี่ยไป search search นะเบอร์ยี่สิบหนึ่งเก้าเก้าแปดผมว่าคืน

จริงคนนี้ช่วงนี้ออกสื่อบ่อยด้วยนะ

พี่ เล่าอาจจะไม่หมดทีนี้ต้องไปเขียนแล้ว

ปล่อยเอ่อบทความแรกไปแล้วครับ อ่า
วันวันนี้เราอัดวันวันพุธที่สิบห้า ธันวาก็เพิ่งปล่อยไปอืม
ชื่อบทความว่า เอ่อจากเจอร์เกนคล็อป เอ่อโทมัสทูเคิลสู่ราฟลังนิกพรีเมียร์ลีก made in Germany
ไงชื่อ แหมแล้ว อ่า
และนี่มันคือ Gegenpressing Gegenpressing
ตัวแบบตัวเทพทุกคนเลย ใช่
ใช่ จะพยายามครับจะพยายามเขียนให้ลงทุกสัปดาห์ให้ได้
ยังไงก็ฝากติดตามทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะตามช่องทางของเรา
ใช้อันไหนก็ ไปฟังอันนั้น

ใครอยากรู้อยากอยากคอมเมนต์อะไรก็มาคอมเมนต์

เพื่อที่จะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับผม

สื่อสารตรงกับเราก็ได้ที่นั่นแหละ

โอเคเนาะนะครับก็

Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที